คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้นอกจากจะเป็นวันแม่แล้วนะครับ
หนึ่งเรื่องทางดาราศาสตร์ที่หลายคนให้ความสนใจก็คือการมาของฝนดาวตกนะครับ
ฝนตกที่เกิดขึ้นทุกปีครับในช่วงนี้แหละครับ
ในค่ำคืนของวันที่ สิบสอง ต่อเนื่องวันที่ สิบสาม มองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ
หลังเที่ยงคืนมีโอกาสที่จะเห็นฝนดาวตกครับมีการประเมินว่า
ถ้าหากท้องฟ้าแจ่มใสสามารถที่จะมองเห็นได้มากถึงหนึ่งร้อยสิบดวงต่อชั่วโมงนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามในเมืองไทยของเราก็มีบางจุดบางพื้นที่ครับ
ที่มีลักษณะอากาศที่ปิดไม่สามารถที่จะดูปรากฏการณ์นี้ได้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยของเรา
จุดไหนดูได้จุดไหนต้องระวังเรื่องของฝนกันบ้าง
อย่างที่ได้มีการติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ลักษณะของฝนในตอนนี้เกิดจากการเหนียวนำของกระแสลมที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่ถูกดูดเข้าสู่ศูนย์กลางพายุ
ดังนั้นตอนนี้นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ตอนกลางภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างกำลังมีฝนเข้ามาปกคลุมนะครับ
รวมไปถึงหลังจากนี้เป็นต้นไปครับเมื่อพายุเหล่านี้มีการเคลื่อนตัวเขยิบขึ้นไป
ทางทิศเหนือมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับลาวติดกับพม่าตอนบนเนี่ยนะครับ
มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของฝนตกหนักตกติดต่อกัน
นี่คือพายุนะครับหลังจากนี้ก็จะค่อยเคลื่อนที่ขึ้นไปซึ่งแน่นอนครับ
ก็จะเหนียวนำเอาแนวนี้ก็คือแนวกระแสลมเนี่ยนะครับที่มาพร้อมกับฝนและความชื้นค่อยๆขยับขึ้นไปด้วย
ดังนั้นในช่วงนี้ชาวใต้นะครับอาจจะมีโอกาสได้เห็นปรากฏการณ์นี้มากกว่าพื้นที่อื่นๆ
แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของกระแสลมที่แรงครับใครจะเดินเรือก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะครับ
ซึ่งฝนที่ตกหนักกระแสลมที่แรงแบบนี้อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ส่วนชาวเหนือชาวอีสานนะครับ
คาดการณ์ว่าฝนที่ตกลงมานั้นก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมา
ดังนั้นในระยะนี้ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ